ฮัดฮัดฮัดเชี่ยวถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือ
สิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหลีทางไอทางจามเลยค่ะ
หลีไม่อยากให้ใครป่วยแบบหลีหลีเลยจะมาเตือนห้าราศีที่จะมีปัญหาสุขภาพ
ในเดือนกันยายนราศีเหล่านี้ต้องบำรุงสุขภาพกันมากมากนะคะ
อันดับห้าราศีพิจิกษ์ชาวราศีนี้ไม่มีเกณฑ์ที่จะป่วยเลย
อ้าว งง แล้วบอกไม่อะ
ที่ต้องบอกเพราะว่าชาวราศีนี้มีเกณฑ์ที่ญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวจะเจ็บป่วย
แนะนำให้หาของดีดีที่จะเสริมภูมิคุ้มกัน
ไปฝากจัดไปทางเห็ดไมตาเกะเห็ดมัตสึตาเกะเห็ดยามาบูชิตาเกะ
สายพันธุ์ญี่ปุ่นเหล่านี้ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันถึงระดับเม็ดเลือดขาว
ช่วยกำจัดไวรัสได้ดีขึ้นทำให้แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย
เรียกว่าแก้เคล็ดด้วยเห็ดกันไปเลย
อันดับสี่ราศีสิงศ์ชาวราศีสิงศ์จะเจอสิ่งที่เรียกว่าธาตุไฟเข้าแทรก
ทำให้รู้สึกกระสับกระส่ายคล้ายจะเป็นลมแถมยังหงุดหงิดง่าย
สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนคนมีประจำเดือนทั้งสามสิบวัน
เพราะมันสุขภาพกายอะไม่เท่าไหร่แต่สุขภาพใจอะต้องมันให้คนมาดูแลเอ
อันดับสามราศีกันชาวราศีนี้มีเกณฑ์จะได้ย้ายที่อยู่
เปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่อาจทำให้ปรับตัวไม่ทันจนมีปัญหาทางด้านสุขภาพได้
เช่นถ้าต้องย้ายไปอยู่คั่วโลกเหนือก็ให้ระวังป่วย
ควรกินอะไรที่เสริมภูมิคุ้มกันให้ถึงเม็ดเลือดขาวกันไปเลย
เช่นเห็ดไมตาเกะเห็ดเย้ยลุกซ้ำนี่นาโทษทีพอดีหลีความจำสั้น
แต่รักลียาวนะหมอบ
อันดับสองราศีกุลชาวราศีกุมมีเกณฑ์จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น
มีปัญหามีปากเสียงทำให้เกิดความเครียด
ส่งผลทำให้มีปัญหาด้านสุขภาพที่ตามมา
หลีแนะนำให้ฟังมุกตลกของหลีจะได้ไม่เครียด
อะ เริ่มถอยอะไรไม่แน่ใจในตนเอง
อะยอมยังถ้ายอมแล้วเฉลย
คำตอบคือหอยเป่าฮึกเต้าฮาให้หายเครียดกันนะคะ
อันดับหนึ่งราศีเมทุนชาวราศีนี้เจอปัญหาเรื่องภาระงานรุมเรา
ต้องทำงานหนักไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
มีเกณฑ์ที่จะล้มป่วยเพราะร่างกายทรุดโทรมได้
เพราะฉะนั้นต้องกินอะไรที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง
จะไปขอแบ่งเห็ดสายพันธุ์ญี่ปุ่นทั้งหลาย
จากที่ราศีกันมาทานบ้างก็ได้รักษาสุขภาพไปด้วยกันเลย
ยังไงช่วงนี้พี่เมทุนอย่าโหมงานหนักมากนะจ๊ะ
หลีเป็นห่วงอะตารางมากับห้าอันดับ
ราศีที่จะมีปัญหาสุขภาพดูเสร็จก็แชร์ให้ญาติโกโหติกาดู
จะได้รักษาสุขภาพกันหน่อยนะช่วงนี้
โรคยาปารมาลาภาการไม่มีลาบเอ้ยการไม่มีโรค
เป็นลาบอันประเสริฐรักษาสุขภาพกันนะทุกคน
ฮัดฮัดฮัดชิวสวัสดีมีชัย I love you.